คุณผู้ชมคะมาดูต่อกันที่สาวสวยคนนี้กันบ้างดีกว่า
แม่เมย์ แม่เมย์ของเรานะตอนนี้เป็นผู้จัดเกาะผู้จัด ค่ะ
งานแกยุ่งเหลือเกินนะออกมากองละคร

โดยเฉพาะประเด็นลูกสาวน้องมายูคนเก่ง
เมย์บอกว่าเป็นหนึ่งในร้อยเลยนะที่ได้รับการคัดเลือกให้ได้รับรางวัลนะคุณผู้ชม
น้องมายูเนี่ยจบเกรดสามแล้ว
เมย์บอกว่าจริงแล้วเนี่ยอินเนอร์ของน้องมายูเนี่ยเขาเป็นเด็กติดนะ
เป็นคนนิ่งมีความสนใจในเรื่องของงานศิลปะชอบวาดรูปค่ะ
มายูดีใจมากนะที่ได้รับรางวัลนี้ค่ะ
ส่วนเรื่องงานในวงการนะเห็นหลังมาน้องมายูเริ่มรับละครด้วยใช่ไหมไปแจมนิดหน่อยเนี่ยนะ
เมย์ก็ให้อิสระน้องให้เลือกรับงานได้เต็มที่
ถามลูกนะไม่ได้บังคับนะอยากเล่นหรือเปล่าเรื่องนี้อยากทำหรือเปล่านะ
ภาแล้วก็พี่เอสุภาชัยเนี่ยนานทีรวมตัวกันครบแก๊งนะฮะ
วันเกิดของแม่เมย์เมื่อปลายเดือนพฤษภาคมที่ผ่านมานี่แหละ

รวมดาวสาวมรังสิต
เป็นรูปพี่เอพี่อ้ำพี่เมย์นี่คุณดูสมัยเรียน
ภาพบนสมัยแบบเป็นดาวมรังสิต
ภาพร่างตอนนี้เป็นซุปตาค้างฟ้ากันทุกคนแล้วจ้า

มาไกลเดินทางไกลมากเลย
เมกาดอกจันทร์บอกว่านี่ไม่ได้เป็นการพลีชีพอะไรนะคะ

เพราะว่าแต่ละคนบอกว่าตอนนั้นเนี่ยแม่เมย์เนี่ยหน้าเหมือนมายูเป๊ะเลย
ใช่เหมือนมากจริงเหมือนมาก

ส่วนพี่เอเหมือนใครไม่รู้ตอนนี้นะ ค่ะ
ส่วนอีกคอนเทนต์ที่ทุกคนต้องทำเมื่อเจอพี่เอคืออะไร
ทุกคนขายาวขาเรียวสวยเมื่อเจอกับพี่เอนะ
แม่เมย์นี่นะบอกว่าฉันหนีมานานแสนนาน
ฉันไม่อยากเข้าแอปพลิเคชันกับพี่เอเลย
แต่สุดท้ายก็หนีไม่รอดต้องทำคอนเทนต์นี้ด้วยกันด้วยความสนุกส
นุกค่ะเอาไปฟังความรู้สึกของพี่เมย์

อ้ำเป็นคนตามเพื่อนไม่เยอะอ่า
แล้วเขาเป็นคนนิดนึงเป็นคนขี้เกียจเวลาเลื่อนแล้วอะไรที่มันรู้สึกขัดตา
ก็จะแบบว่าเหมือนกับขี้เกียจหน้าฟีดขี้เกียจขี้เกียจเลื่อนเยอะ

พยายามหนีมาพักหนึ่ง เอาจริงๆจริง
หนีที่จะไม่อยากมีขายาว
ไหนก็ไหนแล้วเราต้องทำขายาวออกมาให้ดีที่สุด
ก็ตั้งใจทำขายาวค่ะ
เคอย่างนี้ใช่ไหมหมุนอย่างนี้เหรอแต่จริงเป็นอะไรที่

ฉันต้องมาเจอขายาวแบบนี้ โอ๊ยตายแล้วฉันต้องมาเจอขายาวแบบนี้ ยิ่งหนียิ่งเจอก็ ได้เมื่อเราเป็นเพื่อนซีกัน เธอสวยฉันสวย เออ เอ อ เออ

ส่วนเรื่องที่ชาวเน็ตยกฉายาหนุ่มเดียวในดวงใจ
คือหนุ่มกัญชัยเท่านั้นเอง
พี่เมย์ฟังแล้วอมยิ้มอยู่เหมือนกันนะจ๊ะ

ก็ดูคลิปที่พี่หนุ่มเนี่ยเขาทำหน้าที่พิธีกรในรายการแล้ว
ก็คิดว่าเออสามีเราเนี่ยก็ทำหน้าที่พิธีกรได้ดีทีเดียวเชียนะคะ
แต่เหนือสิ่งอื่นใดก็คืออย่าไปคาดหวังอะไรในตัวพี่หนุ่มจนเกินไป

กลัวว่าพี่หนุ่มจะกดดันกับการทำหน้าที่ในเทปอื่นนะคะ
เรื่องอื่นไม่ห่วงแล้วแม่เมย์บอกห่วงเรื่องงานอย่างเดียว
เออพี่หนุ่มเขาออกตัวผมก็ไม่ใช่คนดีอะไรผมก็ทำตามหน้าที่
บ้านเนี่ยก็อยู่กันสงบดีคุณผู้ชมค่ะ
แต่บ้านนี้ละกันบอกเลยร้อนเป็นไฟแวะบ้านพี่ป๋อหน่อยนิดนึง
พี่มีเรื่องมีราวพี่นั่นแหละทำเรื่องซะแล้ว

สาเหตุการทำความผิดครั้งนี้คือลืมวันครบรอบแต่งงาน
ประหารเป็นเรื่องจนต้องง้อผ่านสื่อกันยกใหญ่เลยคุณผู้ชม
พี่ป๋อบอกว่าไอ้นิสัยที่ลืมโผล่ของพี่มันแก้ยากจริง
ลืมมันหมดทุกอย่างเลยตั้งแต่วันเกิดวันครบรอบ
ก็ได้ทำการง้อผ่านสื่อไปแล้วและที่สำคัญได้ทำการปลอบใจไปแล้วด้วยเป็นที่เรียบร้อย
การปลอบใจครั้งนี้คุณผู้ชมมันมีราคาของมันนะ
ความง้อครั้งนี้มันหลักแสนเลยทีเดียว ไปฟังพี่ป๋อกันคนเลิก
มันต้องเป็นแสนอยู่แล้ว เพราะว่าคือเป็นล้านนี่จะสั่นไปนิดนึงแล้ว
เพราะว่าถ้าเราไปถึงหลักล้านเนี่ยครั้งต่อไปจะมีปัญหาทันทีเออมัน
เป็นหลักหมื่นดีกว่าเป็นหลักหมื่นหลังๆนี่

เพราะเราลืมด้วยเราก็เลยต้องให้เป็นหลักแสนนิดนึง
หลักหมื่นยังเฉยหลักแสนสวัสดีจ้าถึงจะตอบ
ค่อยคุยกันได้หน่อย

คราวหน้าก็เตรียมแล้วกันหลักล้าน